คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่เรือนจำจังหวัดกระบี่หน่อยละกัน
เมื่อวานตอนเย็นมันเกิดเหตุระทึกขึ้นนะ
คือผู้ต้องขังชายคนนึงเขาปีนขึ้นไปบนหลังคาโรงอาหาร
แล้วความสูงมันเยอะมากค่ะห้าเมตร
ทีนี้ไม่รู้ว่าเขาเครียดอะไรเขากระโดดจนตัวลอยเลยนะ

ไปกระแทกกับหลังคาแล้วก็ร่วงลงมาข้างล่าง
แต่ว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วจังหวะที่กระโดดเนี่ย
ชาวบ้านเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้ด้วยดูค่ะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นเจ้าหน้าที่ของเรือนจำจังหวัดกระบี่เนี่ย
กำลังประกาศให้ผู้ต้องขังกลับเข้าโรงนอน
แล้วปรากฏว่าผู้ต้องขังชายคนนี้ค่ะคือเขาปีนขึ้นไปบนหลังคาของโรงอาหาร
แล้วมันสูงอย่างที่บอกสูงประมาณสักห้าเมตรได้
แล้วที่แรกเขาก็เหมือนกับนั่งยองมีอาการเครียด
ท่าทางเครียดแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะแล้วระหว่างนั้นเองเจ้าหน้าที่เอ่ย
เพื่อนผู้ต้องขังเอ่ยก็พยายามตะโกนบอกอะค่ะ
เกลี้ยกล่อมให้ผู้ต้องขังชายคนนี้ปีนกลับลงมา
แต่สักพักนึงเนี่ยเขาลุกขึ้นยืนแล้วเขาก็กระโดดตัวลอยขึ้นไปบนอากาศ
หลังจากนั้นทิ้งก้นลงแล้วก็ร่วงกระแทกพื้นหลังคา
หลังคามันทะลุลงมาเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่
และผู้ต้องขังรายนี้ทำผิดในคดีเสพน้ำใบกระท่อม
ก็ถูกส่งเข้าเรือนจำมาช่วงวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้เราก็เลยต้องไปสอบถามทางด้านผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกระบี่หน่อย
ก็คือนายนเรศแก้วเฉย บอกนะคะว่าตอนนี้มีการสั่งตั้งคณะกรรมการ
ให้มาตรวจสอบเรื่องนี้แล้วว่าสาเหตุที่ผู้ต้องขังชายคนนี้เครียดเนี่ย
เกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ แต่ว่าคาดว่าเบื้องต้นน่าจะเกิดจากการปรับตัวไม่ได้
เพราะว่าเมื่อแปดกุมภาเพิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนจำเป็นครั้งแรก
แล้วในเรือนจำนี้มันมีความแออัดพอสมควรเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วเรือนจำนี้สามารถจุนักโทษได้ หนึ่งพันสามร้อย คน
แต่ปรากฏว่ามีผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำนี้มากกว่าเท่าตัวนะคุณผู้ชม
ก็คือ สองพันแปดร้อย คนนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงผบเรือนจำหน่อยนะคะ
ครับจับไม่ทันครับมีมีพยานเจ้าที่จับจับอย่างเงี้ยแต่ก็ มันคว้าไม่ทัน ครับครับครับมีมีมีคนพยายามจับ

เพราะว่าตอนที่เขากระโดดก็ประมาณสี่โมงเจ็ดนาที
ขณะนั้นนะครับ พยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาลงมา
เจ้าหน้าที่ต่างก็ให้ลงมาลงมา
ก็ไม่ได้น่าจะเป็นเรื่องภายในจิตใจเขาอะนะครับ เพราะว่า
พอดีคดีเขานี่เกี่ยวกับการ มีน้ำกระท่อมโทษนะครับเกี่ยวกับน้ำกระท่อม
อะไรพวกนี้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องความเครียดส่วนตัว ครับแล้วก็กับเรื่อง อาการของนั่นหรือเปล่าผมตอบไม่ได้

แต่ ยามานานแค่ไหนยังไงเนี่ยนะครับเพราะ

แต่เรื่องนี้เนี่ยทางทางเรือนจำต้องต้องสอบอีกทีไหมครับ
ครับผมตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงครับผม
ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับ

ผู้ต้องขังก็พ้นขีดอันตรายแล้ว